ช่วงนี้ไปดูเหตุการณ์วิสามันคนร้ายนะฮะ
ซึ่งเป็นอดีตทหารซึ่งไปก่อเหตุฆ่านะฮะ
สาวประเภทสองซึ่งเขาคบหากันแหละประมาณสักหนึ่งปี

แต่ว่าคนร้ายนั้นมีการยิงต่อสู้กับตำรวจ

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสพท่ามเรือ
อายการแพทย์เวรของโรงพยาบาลท่ามเรือแล้วก็เจ้าหน้าที่สมาคมอายุทยารวมใจครับ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะเหตุการณ์ที่มีตำรวจวิสามันคนร้ายที่ใช้อาวุธปืนยิงผู้อื่นรับบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายของเมื่อวานนะฮะบริเวณริมแม่น้ำป่าศักดิ์ที่คอสะพานวัดหัวหินหมู่ห้านะฮะ
ตำบลท่าหลวงอำเภอท่ามเรือจังหวัดพระนครศรีอายุทยาครับ
ในจุดเกิดเหตุนั้นเป็นโพรงย่าครับนะเป็นโพรงย่าภายในหลุมเนี่ยไปพบร่างของผู้เสียชีวิตก็คือ
สิบเอ็ด มงกุฎทองชุมอายุ สามสิบหก ปี ซึ่งเป็นชาวจังหวัดสระบุรีนะครับแล้วก็เป็นอดีตนายทหาร ถูกยิงเข้าที่ราวนมขวาสองนัด แล้วก็บริเวณหน้าท้องหนึ่งนัด ในมือขวาก็กำปืนจุดสามแปดอยู่หนึ่งกระบอก
พันตำรวจเอกวิโรจน์วังวนผู้กำกับการสภ.ท่ามเรือเปิดเผยว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นก็คือสิบเอกมงกุฎนั้นไปติดพันแล้วก็ไปรู้จักกับสาวประเภทสองคนหนึ่งชื่อว่าคงศักดิ์วงคงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วคบกันมาหนึ่งปี
ตอนเช้าของเมื่อวานเนี่ยนะฮะผู้ตายเนี่ยมีการทะเลาะกันกับนายคงศักดิ์ซึ่งเป็นสาวประเภทสองนะฮะแล้วจากนั้นก็มีการขี่รถออกจากบ้านไป
จากนั้นสิบเอ็ดมงกุฎเนี่ยนะฮะขับรถเก๋งไปตามแล้วก็ไปดักซุ่มรอยิง คุณคงศักดิ์บริเวณที่หลังกำแพงวัดยางนมนะฮะ
ยิงทันทีนะฮะพอคงศักดิ์ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาถึงจุดนี้บริ
บริเวณปากซอยยางนมหนึ่งครับสิบเอกมงกุฎก็ใช้ปืนที่
เอามาคือจุดสามแปด ยิงไปสี่นัด เนี่ยฮะอันนี้คือภาพ
จำลองเหตุการณ์เป็นกราฟิกนะยิงไปปั้งปั้งปั้งปั้งเนี่ย
รถเนี่ยก็ล้มนะฮะล้มลงไปเพราะว่าเขาถูกยิงที่รถ
ด้วยนะครับจากนั้นสิบเอกมงกุฎก็ขี่รถเก๋งสวนทางออกไป
จากจุดเกิดเหตุบนถนนวัดยางนมมุ่งหน้าไปที่สี่แยกวัดถลุงเหล็กเพื่อหลบหนี
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมีสายตรวจสพท่าเรือกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่พอดีครับ

ได้ยินเสียงปืนก็เลยมาเจอเหตุการณ์นี้พอดี
เห็นคนร้ายกำลังขับรถเก๋งหลบหนีก็เลยขับรถตำรวจไล่ล่าตามประกบ
พร้อมกับเรียกกำลังเสริมมาสมทบด้วยนะฮะ
ขณะที่ตำรวจกำลังไล่ล่าตามประกบอยู่นั้นรถเก๋งของคนร้ายเสียหลักไปพุ่งชนข้างทางแบบที่เห็นในภาพนะครับ
สิบเอกมงกุฎก็ลงจากรถแล้วก็วิ่งไปในพงหญ้าจากนั้นก็ไปซุกตัวหลบในหลุมครับ
ตำรวจก็เลยกระจายกำลังปิดล้อมแต่ว่าสิบเอกมงกุฎนั้นเห็นท่าไม่ดี
เอาปืนเนี่ยยิงต่อสู้ตำรวจตำรวจชุดสืบสวนที่ตามไปก็ต้องยิงสวนเข้าไปทำให้ถูก
ไปสองนัดก็กลายเป็นการวิสามันฆาตกรรมคนร้ายไปทำให้เสียชีวิตทันทีนะครับ
ส่วนนายคงศักดิ์สาวประเภทสองที่ถูกยิงบาดเจ็บตอนนี้อาการปลอดภัยครับ
ก็จะมีการรอให้หายดีก่อนนะฮะแล้วก็จะมีการสอบส่วนเพิ่มเติมถึงมูลเหตุ
ในการก่อเหตุในครั้งนี้ส่วนร่างของสิบเอกมงกุฎก็มีแม่ของเขาเนี่ยมาติดต่อรับศพไปแล้ว
ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
เมืองต้นยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลกับผู้สื่อข่าวใดนะ
แต่ว่าก็ยังติดใจเรื่องของการทำงานของตำรวจว่าทำไมต้องวิสามันลูกชายเขาด้วยนะฮะ
อันนี้ก็ต้องรอให้ตำรวจนั้นชี้แจงทั้งหมดด้วย
แล้วก็มูลเหตุจูงใจที่ทำไมต้องฆ่ากัน